โอ้โหเขาบอกว่าเขาแปลงโฉมรถบัสให้เป็นร้านกาแฟ

แต่ก่อนอื่นอยากรู้ใช่ไหมอยู่ที่จังหวัดไหน
ปักหมุดกันก่อนเลยครับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

ขึ้นเหนือกันไปเลยแอวเหนือกันหน่อยที่เชียงใหม่นะครับ
ไปดูกันหน่อยว่าเจ้ารถบัสคันนี้ถูกแปลงโฉมให้เป็นร้านกาแฟ
มันน่าเข้าน่าเข้าไปทานขนาดไหนครับ

เปิดให้บริการอยู่ภายในปั๊มน้ำมันตรงข้ามโรงเรียนสันสายวิทยาคม
ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละจ้า

พอแล้วเอาล่ะคุณลุงประกอบเจ้าของร้านก็เล่าว่าซื้อรถคันนี้มานะ
แล้วก็สั่งให้ดัดแปลงโดยได้แนวคิดมาจากต่างประเทศไง
ปรากฏว่าจนถึงทุกวันนี้มีลูกค้าให้ความสนใจเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
โดยเฉพาะคนที่สนใจแวะเข้ามาถ่ายรูปเซลฟี่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่ร่มรื่นแบบนี้แหละครับ
พอซื้อมาเสร็จแล้วก็เอาไปเข้าอู่ที่บ้านโป่ง
แล้วก็จ้างที่อู่บ้านโป่งต่อ ต่อเราก็ออกแบบให้เขาเองว่าออกอย่างนี้อย่างนี้เป็นแบบเนี้ยแล้วเขาก็ทำมา
ในตัวรถนี้รองรับ คนเข้ามาใช้บริการได้ประมาณกี่คนครับ บนรถเฉพาะบนรถได้สิบเอ็ดคนครับนั่งบนรถนะครับแต่ข้างล่างก็นั่งได้เยอะหน่อย ถ้าคนข้างบนเต็มเขาก็หนีหนีคนไม่
มาสลับกันอะ พอว่างเขาก็ขึ้นไปนั่งถ่ายรูปกันอะไรส่วนมาก
ได้ครับวิ่งได้เพราะว่าตอนซื้อที่ทำต่อต่อเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ขับมาจากบ้านโป่งเลย บ้านโป่งราชบุรี
เห็นไงรถเนี่ยก็ซื้อมาใช้เวลาทำตั้งหนึ่งปี
คุณลุงเขาเป็นคนอารมณ์ดีหัวเราะตลอดเลย
เออดีนะคุณ
แต่ขึ้นไปนี่มีทีวงทีวีให้ดูนะ
มีของแบบพร็อปถ่ายรูปด้วยเมื่อสักครู่เห็นไหมเหมือนรถบัสเลย

และที่สำคัญบางทีเปิดช่องไทยรัฐทีวีด้วยน่ารักมากเลย
ใช่เลยเนี่ย

เอาล่ะเขาบอกว่าที่ทำแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จได้

เพราะว่ามีผู้ช่วยเหลือที่สำคัญมาก

นี่ไงใครที่เชื่อฟังภรรยาได้ดีทุกคนเจริญ

บอกว่าภรรยาเนี่ยสวมบทบาทเป็นทั้งโชเฟอร์

เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตพี่เขาเลยล่ะ
เป็นยังไงล่ะโดยจะบริการเครื่องดื่มนะ
ร้านนี้มีทั้งกาแฟชาและเครื่องดื่มต่าง
ทั้งแบบเย็นและแบบร้อน
ราคาย่อมเยาว์ครับ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท
อย่างที่บอกด้านบนเนี่ยก็มีเครื่องบันเทิงแบบครบวงจร

มีทั้งทีวงทีวีหนังสือพิมพ์นิตยสารวิท
อายุก็ฟังกันไปได้นะถ้าอยากจะฟังโอ้เยอะแยะมากมาย
ร้านนี้ถือว่าจะเยี่ยมเลยเข้าไปนี่นะ
กาแฟอร่อยบรรยากาศดีเหมาะแล้วล่ะ